ดูความคืบหน้ากรณีคนยิงกันนะคะที่ร้านอาหารพวกกันยามเย็นริมถนนสุขุมวิทสายเก่าอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
และช่วงที่เกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมือยิงเขาตะโกนว่ารู้จักผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบไหม
แล้วก็ก่อเหตุยิงผู้ชายสองคนได้รับบาดเจ็บ
ประโยคนี้แหละที่เขาพูดขึ้นมานี่แหละทำให้หลายคน
สรุปคิดว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงหรือเปล่า
เป็นจริงหรือเปล่านะและจะจัดการยังไงเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
คือตอนแรกสงสัยว่าเอ๊ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนี่คือใครสุดท้ายเจ้าตัวนั่นแหละค่ะ

เป็นคนถามเองว่าเหมือนกับเอาง่ายรู้จักฉันไหมนะ
รู้จักฉันไหมฉันใหญ่นะประมาณนี้
และไปก่อเหตุยิงผู้ชายสองคนได้รับบาดเจ็บ แล้วตอนนี้สองคนยังคงอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เลยนะคะอะ
ช่วงนี้ตำรวจนะคะก็ต้องไปตามเก็บหลักฐานต่างๆรวมถึงรอสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสองคนคือนายวราพงษ์บุญธรรมอีกหนึ่งคนชื่อว่านายทวีทรัพย์เทพสมบูรณ์ตอนนี้ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลบางปะกงค่ะ
ในขณะที่รอก็ต้องไปสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นใครล่ะก็เป็นเพื่อนของสองคนที่ถูกยิงนี่แหละชื่อว่านายปริญญาบุญนาคเขาก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินอยู่ในร้านมากันห้าคนร้านปิดแล้วแต่ยังนั่งกินต่อช่วงเวลานั้นมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายหญิงมามาจอดที่หน้าร้าน น่าจะเมามาด้วยแหละสภาพเขาบอกแบบนี้แล้วก็ตะโกนขึ้นมาเลย
รู้จักผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบไหม รู้จักผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบไหมถามสองรอบแบบนี้เสียงดังเลย หลังจากนั้นไม่มีใครตอบค่ะหลายคนก็ไม่แน่ใจรู้จักหรือไม่รู้จักเขาก็เงียบๆไปเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้ที่ตะโกนถามว่ารู้จักผู้ใหญ่บ้านไหมจอดรถค่ะเข้ามานั่งกินเบียร์อยู่ในร้านกับผู้หญิงที่มาด้วยระหว่างนั้นคนที่อยู่ในโต๊ะผมอืม ค่ะ เขาบอกแบบนี้ก็ถามกันแหละ
รู้จักนะคะ ไปถามอีกหนึ่งคนค่ะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มที่ไปดื่มเหล้าด้วยกันนี่แหละ ชื่อว่านางสาวลัดดาวันพุ่มทอง เขาก็บอกว่าจากนั้นนะคะ นั่งอยู่กันสักพักเนี่ย นายวราพงษ์หนึ่งในคนที่ถูกยิง ตัดสินใจเดินไปที่โต๊ะของผู้ชายคนนี้ที่ตะโกนว่ารู้จักผู้ใหญ่บ้านไหม เหมือนจะไปพูดคุยอะไรกันบางอย่าง
นายทวีทรัพย์ค่ะคนที่ถูกยิงอีกคนตามไปอีกไปสมทบแต่ช่วงที่ลุกน่าจะเมาสะดุดขาตัวเองค่ะล้มใส่โต๊ะผู้ชายคนนั้นเท่านั้นแหละค่ะมันเหมือนเหมือนเป็นการเปิดเรื่องเนาะ

ชื่อว่านายมนตรีจันทรอายุสามสิบเจ็ดปีเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลบางปะกงไปพบพนักงานสอบสวนสภ.บางปะกงเลยนะคะ เขาบอกว่า
ที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเซาช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวสังเกตตอนที่ไปทำข่าว
เขาบอกว่านายมนตรีที่เข้ามาพูดคุยกับตำรวจ
ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยมีอาการเคร่งเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้
ยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ
เรื่องนี้เดี๋ยวตามให้ต่อนะคะว่าสรุปที่เขาปฏิเสธเนี่ย
ต้องดูหลักฐานของตำรวจนะว่าชี้ชัดไปที่เขาหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าจริงก็มีพยานในเหตุการณ์หลายคนเหมือนกันนะคะ

มีการเรียกชื่อลงชื่อเล่นกันอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอตรวจสอบรายละเอียดอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ